คุณผู้ชมนะคะมาติดตามความคืบหน้ากรณีเหตุการณ์
ที่เด็กวัยสิบหกปีใช้มีดแทงแม่แท้ของตัวเอง
บาดเจ็บสาหัสวันนี้ก็ไปมอบตัวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้ว
คำสารภาพของเด็กวัยสิบหกปีทำให้เราคนฟังรวมถึงครอบครัวเอง
ก็สะดุ้งตกใจกับคำสารภาพเหมือนกัน
บอกว่าต้องการฆ่าแม่เพื่อที่จะให้ตัวเองนั้นมีชีวิตอิสระ
ค่ะ อืมนี่นะคะเป็นความคืบหน้าลูกชายวัยสิบหกปี
ใช้มีดกระหน่ำแทงแม่แท้ของตัวเองในสิบสองแผลจนบาดเจ็บสาหัส
ช่วงตีสามวานนี้เหตุเกิดที่บ้านพัก
บนถนนกาญจนาวนิชยี่สิบทับหนึ่งเขตเทศบาลเมืองคอหง
อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาหลังจากแม่ที่เพิ่งกลับจากต่างประเทศ
แล้วก็มาพักอยู่ที่บ้านได้เพียงสิบวันเท่านั้นช่วงสายที่ผ่านมา
วันนี้ค่ะญาติพาน้องเกลอายุสิบหกปีที่ก่อเหตุแทงแม่
ไปมอบตัวกับพันธ์ตำรวจเอกศักดิ์สิทธิ์มีแสงผู้กำกับการสภ.คอหง
หลังจากศาลจังหวัดสงขลาออกหมายจับข้อหาพยายามฆ่าบุพการี
ขณะมอบตัวน้องเกลเริ่มกลับมามีสติแล้วรู้สึกผิดกับสิ่งที่ทำลงไป
น้องเกลบอกว่าอยากมีชีวิตที่อิสระ ไม่ต้องการให้มีใครมาบังคับให้อยู่ในกรอบ
หรือว่าทำในสิ่งที่แม่ต้องการอยากให้เป็น และคิดนะคะว่าหากฆ่าแม่แล้วเนี่ยจะทำอะไรก็ได้
ที่ผ่านมาไม่เคยปฏิเสธในสิ่งที่แม่ต้องการให้ทำ จึงรู้สึกอึดอัด และไม่คิดว่าจะคุยกับแม่ได้
ตอนทำคิดว่าแม่จะสู้ แต่แม่กลับไม่สู้ เริ่มตั้งสติได้แล้วก็วิ่งหนีออกจากบ้านไป
แล้วก็ไม่กล้าที่จะอยู่สู้หน้าตั้งสติได้รู้สึกผิดมาก
อยากขอโทษแม่และยอมรับผิด หลังจากนี้จะทำทุกอย่างให้แม่สบายใจ
พร้อมกันนี้ยอมรับนะคะว่าอยู่ในสังคมไม่ได้เขาเป็นคนชอบเก็บตัวอยู่ในห้องมากกว่า
ชอบเขียนเพลงชอบเล่นโซเชียลแต่ไม่ได้ติดเกม
เรียนอยู่ชั้นมสองแต่ก็ต้องหยุดเรียนไปอันนี้เนี่ยเป็นสภาพห้องที่อยู่
คือจากคำบอกเล่าของทางครอบครัวแล้วก็ผู้สื่อข่าวที่ลงไปสังเกตการณ์เนี่ย
น้องเนี่ยจะจะอยู่กับเกมออนไลน์ ในชีวิตจริงจะจะไม่ได้มีมีเพื่อนให้พูดคุยนะคะ อืม ค่ะ
ส่วนใหญ่จะมีเพื่อนผ่านทางออนไลน์ นะคะเพราะว่าที่ผ่านมาเอง
น้องเนี่ยก็อยู่กับยายสองคน อยู่ที่บ้านแทบจะไม่ได้คุยอะไรกันเลย
แม่อยู่ต่างประเทศก็คอยส่งเงินมาให้ใช้
นอกจากนี้น้องเกลยังบอกอีกว่าระหว่างแทงแม่เนี่ยนะ แม่พูดว่าจะฆ่าแม่จริงเหรอ แต่แม่รักลูกนะ อืม
เพราะว่าไม่กล้าสู้หน้าแม่แล้วซึ่งแม่ก็เป็นคนช่วยให้หนี
ทำให้คิดได้ว่าแม่รักเขาขนาดนี้

ส่วนเรื่องคดีเนี่ยนะคะพันตำรวจเอกศักดิ์ศรี
ก็ระบุว่าอาการบาดเจ็บของนางสาวเขมิสรา

ตอนนี้ก็อาการปลอดภัยแล้วนะคะ
สำหรับคดีนี้สาเหตุมาจากลูกต้องการที่จะกำจัดแม่
ออกไปจากชีวิตตัวเองเพื่อไม่ต้องการฟังคำสั่งจากแม่
เพราะคิดว่าถ้าไม่มีแม่แล้วในชีวิตตัวเองจะมีอิสระทำอะไรก็ได้
ซึ่งมูลเหตุส่วนหนึ่งมาจากดูเกมออนไลน์แล้วก็การชักชวนของเพื่อน
เบื้องต้นนะคะเจ้าหน้าที่แจ้งข้อหาพยายามฆ่าบุพการี
และจะประสานเจ้าหน้าที่ทีมสหวิชาชีพมาร่วมสอบสวนด้วย
เพราะว่าผู้ต้องหายังเป็นเยาวชนนะคะ อันนี้ก็ต้องดูนะคะ
น่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับครอบครัวสถาบันแหละความใกล้ชิด
หรือว่าบางทีเดี๋ยวนี้เลี้ยงลูกเราสั่งกันไม่ได้แล้วใช่ไหมคุณมณฤดี
ต้องใกล้ชิดแล้วก็คุยพยายามคุยให้เป็นเพื่อนกันเนี่ยนะคะ ค่ะ
ก็เป็นกำลังใจให้ครอบครัวนี้ด้วยนะคะ